คุณผู้ชมครับมาเริ่มดูที่เรื่องของพี่น้องชาวนาไทยกันหน่อยครับ
ทกศก็ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องชาวนาไทยอย่างต่อเนื่องครับ
ล่าสุดมีบรรยายงานว่าจะปล่อยสินเชื่อให้รวมกว่า แปดหมื่น ล้านบาท
ในฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
และล่าสุดก็เดินทางไปมอบเงินสินใหม่ทดแทนรอบแรกให้กับเกษตรกรที่สกลนคร
ที่ได้รับผลกระทบจากพายุส่วนกาด้วยนะครับ
เกษตรกรชาวจังหวัดสกลนครกว่า สี่พันห้าร้อย คนครับ
ไปเข้าแถวเพื่อรับเช็คเรื่องของการเช็คยอดเงินแล้วก็เบิกค่าสินไหม
จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสากรการเกษตรหรือทกศ.
ซึ่งเป็นผู้ปลูกข้าวนาปีครับที่ร่วมโครงการประกันภัยนาข้าว
ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ได้รับผลกระทบจากอุทธกภัย
ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
เกษตรกรส่วนใหญ่ได้รับเงินค่าสินใหม่ทดแทนเข้าบัญชีตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคม
ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือเยียวยาเพิ่มเติมจากที่รัฐบาลมอบให้
โดยจะนำเงินส่วนนี้ไปใช้ในการดำเนินการเกี่ยวข้องกับข้าวนะครับ
แปลงที่เหลือแล้วก็เก็บไว้สำหรับการทำนามรอบถัดไปครับ
พันสองร้อยสิบสามบาทบ่ วางซี่ละ คร่าวๆผมไม่ได้ลงรายละเอียดไปเลยมันท่วมมันก็ให้ประกันภัยมาให้เฮาก็พอได้ จ้างเกี่ยวเขานี่แหละ คิดว่าการทำประกันภัยนี่ก็ดีนะครับต้องดีแต่ว่าอยากให้ รู้ว่าไม่ต้องว่าประกาศภัยพิบัติ
มาดูความเป็นจริงว่าเกิดน้ำท่วมแค่ว่าสิบรายในหมู่บ้านหนึ่ง
แปลงเกษตรสิบรายจริงเราก็มาตรวจจริงก็จ่ายเบี้ยประกันเลยมันก็จะดี
ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผู้ร่วมโครงการประกันภัยนาข้าว
เป็นข้าวนาปี หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นราย
คิดเป็นพื้นที่กว่า ยี่สิบสี่ ล้านไร่
ค่าเบี้ยประกันรวมทั้งสิ้นกว่า สองพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทครับ
และมีรายงานนะครับว่าที่ประชุมคณะกรรมการทกศ.
เห็นชอบโครงการภายใต้มาตรการช่วยเหลือกเกษตรกรปลูกข้าว
เป็นปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบ ทับ สองพันห้าร้อย
เป็นโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าว
โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี

ให้แก่เกษตรกรรายย่อยผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วงเงิน สองหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านบาท
โครงการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยว
แล้วก็ปรับปรุงคุณภาพข้าวให้กับเกษตรกรรายย่อย ผู้ปลูกข้าวนาปีวงเงิน สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทครับ